นะฮะคุณผู้ชมน้องมิ้นที่เรานำเสนอข่าวมีคลิปที่คนเขาถ่ายเอาไว้ได้
มีคนไปจอดรอเติมน้ำมันแถวยาวจนน้ำมันหมดปั๊ม
จนต้องปิดปั๊มมีคนไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อในห้าง
จนของมันจะหมด นะฮะล่าสุดปตทบอกว่าไม่ต้องกลัว ใช่ค่ะ
น้ำมันไม่ขาดแคลนมีการสำรองน้ำมันให้กับประชาชนอย่างเพียงพอ
กินของใช้เขาก็มีการสำรองคุณผู้ชมไม่ต้องกักตุลเขาจะมีการเสริมให้อย่างเพียงพอ
ไปดูในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนคุณผู้ชม
นางสาวจิมราพรขาวสวัสดิ์เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่
บริษัทปรทน้ำมันและการค้าปลีกจำกัดยืนยัน
จะไม่เกิดปัญหาน้ำมันเชื้อเพลิงขาดแคลนในภาคใต้ในช่วงที่พายุปลาบึกเคลื่อนผ่าน
เพราะตอนนี้นะมีการสำรองเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิด
น้ำมันกลุ่มเบนซินก็มีน้ำมันดีเซลก็ไม่หมด
สำหรับครั้งทุกครั้งในภาคใต้ตอนนี้เขาเติมเต็มที่
ทั้งที่คลังปิโตเลียมสงขราคลังปิโตเลียมสุราธานีคลังน้ำมันภูเก็ต
สถานีเติมน้ำมันอากาศยานกระบี่สถานีเติมน้ำมันอากาศยานภูเก็ต
แล้วก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าตามคลิปเนาะ
มีการนำเสนอไปโอ้โหคนไปจอดจนน้ำมันหมดไม่มีน้ำมันเติมนะฮะ
สำหรับปริมาณการสำรองน้ำมันนักคลังทั้งหมดในปัจจุบันนั้น
สามารถรองรับปริมาณการใช้งานได้ไม่ต่ำกว่าสามวัน
สถานีเติมน้ำมันอากาศยานสถานีบริการน้ำมันทุกวันอย่างต่อเนื่อง
รวมไปถึงเตรียมแผนขนส่งสำรองทางรถยนต์ทางคลังน้ำมันภาคกลางไปยังภาคใต้
ถ้ามีเหตุฉุกเฉินจนไม่สามารถดำเนินการขนส่งทางเรือไปยังคลังน้ำมันในภาคใต้ได้
ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าเพิ่งกักตุนน้ำมันเชื้อเพลิงในปริมาณมากเกินกว่าความจำเป็น
เอาให้พอดีพอใช้ไปก่อนนะครับ
สำหรับสถานการณ์ในอ่าวไทยล่าสุดนะฮะ
บริษัทเชฟร่อนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดได้มีการอบพยพพนักงานส่วนใหญ่ขึ้นฝั่งแล้ว
คุณผู้ชมดูมันคือภาพแท่นขุดเจาะของเชฟลอนในทะเลครับ
ตอนนี้มีการอบพยพพนักงานบางส่วนขึ้นฝั่ง
รวมทั้งเคลื่อนย้ายแท่นขุดเจาะและเรือสนับสนุนต่าง
ไปยังสถานที่ปลอดภัย ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมา
พนักงานทั้งหมดได้ขึ้นฝั่งเสร็จสิ้นเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ
พร้อมระงับการดำเนินการเดินทางออกไปยังฐานปฏิบัติงานนอกชายฝั่งเป็นการชั่วคราว
กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงก็หมายความว่า

แล้วพนักงานถึงจะกลับไปที่ฐานขุดเจาะแท่นขุดเจาะได้นะครับ
ส่วนคลิปวิดีโอที่มีการเผยแพร่ก่อนหน้านี้มีการเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่ง
ผ่านทางโซเชียลต่างว่าเนี่ยเป็นภาพของพายุซัดเข้าแท่นขุดเจาะ
ของเชฟลอนเขายืนยันนะฮะว่าไม่ได้เป็นคลิปจากสถานการณ์พายุปลาบึก
ก็ขอความร่วมมือว่างดส่งต่อค่ะนะฮะคือยังไม่ได้พัดเข้ามาถึง
ถึงขณะที่เกิดภาพในนั้นที่มีการส่งต่อในโซเชียลตอนนี้
อบพยพคนออกมาหมดแล้วเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทุกคนของแท่นขุดเจาะด้วย